ช่วงนี้เนี่ยดาราเขาขยันเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องออกมาวิ่งกันเยอะแยะมากมายแล้ว
คราวนี้ถึงคิวของหมอชวนวิ่งกันบ้างแล้วนะคะสำหรับโครงการที่มีชื่อตรงตัวเลยว่าหมอชวนวิ่งนะคะ
โดยวันก่อนอาจารย์สัมพันธ์ประธานโครงการและหมอวายโยมาประชาสัมพันธ์ถึงไทยรัฐทีวี
เชิญชวนคนไทยมาซื้อเสื้อและร่วมวิ่งทั่วประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ติดตามรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ แล้วก็ ไลน์ Official ของหมอชวนวิ่งนะคะ
ส่วนหมอเก่งคนหล่อเขาขออัปเดตว่าตอนนี้มาทำหน้าที่เป็นทนายหมอแต่ยังไม่ทิ้งงานเพลง
ก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ ยินดีมากที่เห็นน้องได้ทำในสิ่งตนเองชอบนะครับ
แล้วก็ทำมันได้ค่อนข้างดีแล้วก็ได้เห็นพัฒนาการจากตอนที่แบบเรารู้จักกันเมื่อประมาณสัก

ก็คือโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยแล้วเก่งขึ้นเรื่อย

จะจีบทำไม ไม่จีบไม่จีบไม่

เฟิร์มว่าคนนี้แหละแฟนตัวจริงหมอเก่งวายโย
อ้าวทราบแล้วเปลี่ยนดิฉันก็งงไปอีก
เดียวกันชื่อเหมือนกันนะคะคนละปี
เป็นสาวหมวยน่ารักหน่อย